อยู่หมู่สามบ้านห้วยพลูตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
วังทอง ใช่อยู่ตรงไหน
วังทอง ถ้าจำไม่ผิดนะก็คือจะออกไปทางอุตรดงอุตรดิตถ์นู่นวังทองอะ วังทอง
มาเขาบอกว่าอย่างนี้สวนทุเรียนแห่งนี้นะคะเจ้าของเนี่ยปลูกแบบออร์แกนิคด้วยนะ
เขาจะมีการบันทึกการให้ปุ๋ยให้น้ำให้อาหารแล้วก็จะตัดมาขายพอลูกมันสุกแก่จริง
ก็คือเขาจะไปตัดทุเรียนอ่อนเขาจะจดบันทึกว่าแต่ละต้นต้นนี้ให้ปุ๋ยเท่านั้น
ต้นนั้นให้ปุ๋ยเท่านี้เพื่อความจดจำ
ผมว่ามันส่วนหนึ่งคือเพิ่มเพิ่มรายได้เพิ่มมูลค่าเพราะได้รู้ที่มาที่ไปของมัน
บอกอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นออร์แกนิคการดูแลมันต้องแบบค่อนข้างจะพิถีพิถันกว่านะคะ
คุณวิวัฒาดานันทเมธิยกุลเจ้าของสวน
เล่าให้ฟังบอกว่าเขาทำไร่ทุเรียนมาแปดปีแล้ว
ก็เริ่มทดลองปลูกทุเรียนหมอนทองพันแรกประมาณสิบต้น
โอ้โหผลผลิตน่าพอใจมากจนกระทั่งประสบความสำเร็จ
ทางสวนก็เลยเปิดตัวทุเรียนน้องใหม่หมอนทองสอนนรงค์
ก็คือเป็นหมอนทองของไร่นี้อีกหกร้อยลูกราคากิโลกรัมละ๑๘๐คุณ
ราคาดีอยู่นะการันตีเลยว่ารสชาติทุเรียนหมอนทองสอนนรงค์
อร่อยไม่แพ้ที่ใดไม่มีใครเหมือนจะสุกแค่ไหนก็
เนื้อไม่เป็นปลาร้าเขาบอก ไม่เละ คือไม่เละ
เนื้อจะมีความกรอบนอกนุ่มในเหนียวหนึบหวานมัน
ลูกค้าสามารถเดินทางมาเลือกตัดได้ด้วยตัวเองถึงสวนเลย
เขาจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำทุกขั้นตอน

เอาไว้รับรองนักท่องเที่ยวที่สนใจจะมาเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์
ทุเรียนเงาะสีทองเงาะโรงเรียน

ใครสนใจอยากจะไปชิมทุเรียนหมอนทองสอนนรงค์

หรือโทรศัพท์หมายเลขที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้

ทุเรียนหมอนทองสอนนรงค

เออเตรงก็ ไปชิม กันได้มีโอกาสนะคะ มีเงาะด้วยค่ะ